คืออาจารย์นี่ก็มาเช่าห้องของสถานที่ของคนไทยนี่แหละ มา
มาเช่าสถานที่ของเมรีนะครับ
แต่ตามข้อมูลของผมเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญา
โดยได้รับการแนะนำมาจากคนที่ชื่อฉายาชายเล็ก
ชายเล็กนี่ ชายเล็กนี่คือคนที่เดินอยู่แถวอาบอบนวดแถวเพชรบุรี
คนไทยไหมฮะ อ่าเป็นคนไทยสิครับคนไทย
แล้วก็เป็นคนที่รู้จักสถานที่ต่างเหล่านี้ดี
เพราะอยู่ในวงการอาบอบนวดมา สามสี่สิบ ปีแล้ว
เป็นคนแนะนำให้อาจ่ายเป็นคนจีนที่พูดไทยได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะมาทำเนี่ยก็มีรู้จักกันแนะนำมา มาตบแต่ง
ห้องเองมันใช้เวลาตกแต่งก็สองสองเดือนเองมึงก็เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จที่สำคัญเลยคุณภาคภูมิต้องเข้าใจว่า
อย่างนี้มันต้องรู้จักใครอะที่จะเป็นคนจะไปจ่ายอะ
มันไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วแล้วเฉยมันต้องมีคนที่จะไปติดต่อพื้นที่
รู้จักกับตำรวจในพื้นที่ซึ่งที่ผมบอกก็คือบังมัดนะครับ อืม
เขาอยู่แถบคลองตันเขาใหญ่แถวคลองตันก็เป็นคนแนะนำ
ทีนี้ตัวละครก็จะครบแล้วมีคนแนะนำมีคนรู้จักสถานที่
อยู่อยู่อาจารย์มันเข้าไปคุยกับเมรีไม่ได้หรอกครับนะฮะ
เมรีมันไม่รู้จักอาฉายมันรู้จักชายเล็ก
ชายเล็กก็เป็นคนแนะนำอาจ่ายมาอาจ่ายมาทำ
ก็ต้องหาคนที่ไปติดต่อกับเจ้าของพื้นที่พูดง่ายว่าเจ้าของพื้นที่
อนุญาตให้เปิดผมเนี่ยมีข้อสังเกตเรื่องเรื่องนี้อยู่หลายครั้งแล้วนะครับ
ซึ่งจะคุมสถานบริการต่างๆในปัจจุบันเนี่ยสถานบริการต่างๆเนี่ยไม่มีใบอนุญาตจำนวนมาก
จำนวนมากนะครับซึ่งจริงเนี่ยไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดเลย
เราจัด ใครอยากจะเปิดอะคุณก็ต้องมีสามอย่างประกอบกันอยู่แล้ว
คุณไม่มีทาง บาร์ไหนมีแต่ผู้ชายไปเที่ยว มันก็ต้องมีผู้หญิงมา

อ้าวเขาต้องไปตรวจทีนี้ดอสเนี่ยอาจจะตกสำรวจ
ตกสำรวจไม่ได้มีส่วนแบ่งหรือไม่ได้ตกตกสำรวจ

ถูกไหมครับเพราะดศเนี่ยต้องเรียนให้ทราบมันเป็นระบบของบชน.
ที่จะส่งดอสอไปเป็นคนไปตรวจตรานะครับ
สถานที่ต่างเนี่ยอาจจะไม่ว่าผับไม่ว่าเทคเนี่ย
จะเป็นดอสอเป็นหลักดอสอจะเป็นคนไปตรวจ
เป็นพ่อบ้านของบชนเอาอย่างนี้นะผมเรียกระบบพ่อบ้านของบชน ครับ
จะเป็นคนไปตรวจตราเป็นคนไปอะไรต่างนี่แหละ
ทีนี้ดศเนี่ยก็คงไปตรวจเพราะว่าตกสำรวจ
เอ๊ะเปิดมาเดือนนึงแล้วทำไมไอ้นี่มันตกบัญชีวะ
มันไม่มีมารายการมามันส่งมาเฉพาะท้องที่ ใช่ไหม อืม
ซึ่งทางบชนก็ต้องเอาดศดศก็ไปตรวจ
ไปตรวจก็ไปจ๊ะเอว่ามียาเข้าไปอีก
และเอาปปศไปด้วยแสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่ารู้ มียาไง ว่า
ใช่ไหมเพราะเอาปปสไปด้วยใช่ไหมแสดงดสปปสเข้าไปก็จะเจอ
เรียนคุณภาคภูมิไปตรวจที่อื่นมันก็เจออีกอะ
แสดงว่าตรงเนี้ยไม่เกี่ยวกับตู้ห่าวแล้ว ไม่เกี่ยวหรอกครับ
อันนี้เป็นเป็นอีกกลุ่มอีก ก๊วนหนึ่งแล้ว เพราะว่าจีนเทาในบ้านเราเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกวนหนึ่ง
โอ้โหเยอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง